ต่อกันเลยนะคะที่ประเด็นร้อนของวงการบันเทิงนั่นก็คือประเด็นรูปสตอเบอรี่
นั่นก็คือแฟชั่นนิสต้าตัวแม่อย่างชมพู่อารยาแล้วก็นางเอกพันล้านอย่างใหม่ดาวิกาค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยตัวแม่ของวงการอย่างพี่ม้าออนภาเขาแอบออกมาแฉเล็กในรายการข่าวใส่ไข่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ใช่ค่ะล่าสุดก็ถึงคราวของสาวใหม่ดาวิกาต้องออกมาชี้แจงบ้างแล้วนะคะ
ซึ่งเธอก็ยืนยันว่าความสัมพันธ์กับนักแสดงสาวรุ่นพี่ชมพู่อารยานั้นยังคงเหมือนเดิม
ว่ายังไงน้องก็ว่าอย่างนั้นนะคะ
ส่วนความรู้สึกตอนนี้ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับข่าวนี้มากเป็นพิเศษเพราะหนักกว่านี้เธอก็เจอมาแล้วค่ะ
คือยังไงตามยืนยันตามที่พี่ชมบอกเลยค่ะคือมันไม่ได้มีอะไรเลย
ที่ผ่านมาไม่นานนี้ค่ะก็พี่ชมว่าเพิ่งส่งดอกไม้มาใช่ไหม
ดังนั้นมันก็อย่างตามที่พี่ชมบอกคือยังเหมือนเดิมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ยึดตามพี่เลยถ้าพี่บอกว่าไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรแล้วมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะ
มีพี่ม้ากับมดดำอะไรพูดในรายการเหมือนกับว่าเรากับชมแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยที่มีปัญหากัน
ก็อย่างที่บอกค่ะยืนยันตามที่พี่ตอบเลยคือ มันไม่ได้มีอะไรแล้วมันก็ยังเป็นยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ยังคุยกันอยู่เลย
คือพี่ม้าเป็นผู้ใหญ่ที่ใหม่เคารพนะคะแล้วก็ คือใหม่เคารพในการตัดสินใจของพี่ม้าเลย
รู้สึกยังไงเหรอคะคือเราโดนข่าวแบบนี้มาค่อนข้างเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะก็เราคือเราก็ไม่ได้อยากให้มีข่าวแบบนี้ออกมา
ใหม่จะโดนทุกครั้งเลยใหม่จะเข้าใจมาก ไม่รู้ทำไมเหมือนกันมีข่าวอะไรอย่างงี้ก็ต้องก็ต้องเป็นใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งใหม่เข้าใจคือใหม่ก็อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ทำงานของใหม่ไปใหม่ไม่อยากมีปัญหากับใครทั้งสิ้นเลยค่ะ
แล้วก็อยู่ตรงนี้ทำงานหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายแค่นี้เอง
อันนี้ต้องถามพี่ก้าวนะคะเป็นเรื่องเรื่องส่วนตัวของพี่ก้าวแต่ยังไงทุกคนก็เป็นเพื่อนกันหมดอะค่ะ